ส่วนเรื่องของวงการฟุตซอลนะครับเรามีข่าวเศร้าอีกแล้วนะครับ
กับการเสียชีวิตของดาวรุ่งฟุตซอลเมืองไทยอีกหนึ่งคนครับ

จักรีชนชนะชัยนะครับ
จะเสร็จจากการฝึกซ้อมที่การกีฬาแห่งประเทศไทย
กับฟุตซอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบปี
ก็นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของเพื่อนเพื่อกลับบ้าน
ผู้เห็นเหตุการณ์ก็เล่านะครับว่ามีรถบรรทุกสิบล้อเนี่ยเบรกกระทันหัน
ทำให้มอเตอร์ไซค์ที่ตามหลังมาเนี่ย เบรกตามรถ
แล้วก็คนขับแล้วคนซ้อนเนี่ยถลายไปกับพื้น
คือเบรกแล้วมันเบรกกระทันหันมันก็ควบคุมรถไม่อยู่นะครับ
ก็คาดว่าน้องน่าจะถลายเข้าไปใต้ท้องรถบรรทุกก่อนจะถูกทับร่าง
เสียชีวิตบนถนนพระรามสองแขวงดอกไม้เขตประเวทกรุงเทพนะครับ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเจ้าตัวก็เพิ่งจะช่วยทีมโรงเรียน
ราชวินิตบางแก้วลงแข่งขันฟุตบอลเจ็ดคนแล้วก็ได้แชมป์
แล้วก็ในเกมที่เสมอกับกรุงเทพคริสเตียนศูนย์ศูนย์เนี่ยนะครับ
ได้ แมนออฟเดอะแมช ด้วยส่วนกำหนดการสวดพระอภิธรรมคาดว่าจะมีขึ้นที่บ้านเกิดจังหวัดนครราชสีมา
ทีมข่าวเรื่องรอบขอบสนามแล้วก็ไทยรัฐทีวีขอแสดงแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับ